สงสัยอีกหน่อยเราต้องเอาส้มตำปูปลาร้ามานั่งกิน

อยากจะจกข้าวเหนียวแบบนี้เลย เออสร้างซอฟต์พาวเวอร์ นี่นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้คืออยากจะสร้างซอฟต์พาวเวอร์หรือหิวล้วนๆแล้วอยากกิน ดิฉันว่าหิว อย่างหลังแหละ ข้าวเหนียวไก่ย่างอู้แบบมันแซ่บหลาย ต้องการสร้างซอฟต์พาวเวอร์
อร์ไงมิลลี่เขาสร้างข้าวเหนียวมะม่วงใช่ไหม เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไป แต่ว่าล่าสุดคุณปามี่ หมูกระทะบนเวที พี่มี่ไม่มีอะไรไม่ได้อะ ใช่ไหมนี่ อะไปดูว่ามันจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ขนาดไหนครับ โคเชล่า ทำไม เฮ้ยมันได้เหรอ นี่นะ อ่า เออ อ๋อ เอาจริงๆนะครับ อันเนี้ยเป็น

ของกินแปลกๆไม่มีพวงมาลัยดอกไม้กัน คือธรรมดาไม่ได้ แล้วโดยเฉพาะคุณปามี่เขาเป็นคนที่แบบว่าแบบเนี้ย คุณต้องพูดเสียงแบบพี่ปามี่
แปดโมงเช้าวันอังคารมาเจอกัน คุณก็ชงมาดี ไม่แล้วต้องบอกว่าทุกอย่างที่

หลามแล้วอีกกล่องอะกล่องนั้นคืออะไรแหนมเนือง เออต้นไม้ยังพอว่า

มันพีคสุดก็อย่างที่บอกไปว่าเตาอะไรหมูกระทะ

เออสุดยอดจริงนะครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็นี่แหละก็เป็นสีสัน
กล้าให้พี่มี่เขาก็กล้ารับหมดทุกอย่าง
ทำเอาแฟนคลับแฟนเพลงต่างถูกอกถูกใจกันยกใหญ่

ต่อไปจะเอาอะไรให้มันพีคกว่านี้ดี

เออยืนผัดกันข้างตรงหน้ากระทะ

หรือใครจะเอาข้าวเหนียวส้มตำมาให้เราสามคน